คุณผู้ชมคะเห็บสยามโมเดลข้อเสนอของปลัดกระทรวงการคลัง
เป็นประเด็นที่ถูกวิจารณ์หนักพอสมควรนะ
ก็เป็นลักษณะของประเทศไทยไปเกาะอยู่กับประเทศที่เศรษฐกิจดี

ถ้าประเทศนั้นเศรษฐกิจแย่ก็ไปเกาะประเทศอื่นแทน
ในลักษณะแบบนี้คนก็วิจารณ์กันเยอะพอสมควร

ว่ายกเลิกแนวคิดเห็บสยามโมเดลนี้
แต่ว่ารองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจแนะนำไว้น่าสนใจ
บอกว่าเราน่าจะเป็นเศรษฐกิจแบบเสือซุ่มน่าจะดีกว่านะ
รอจังหวะทะยานออกไปค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าได้สั่งยกเลิกโมเดลเห็บสยาม
แนวคิดของนายสมชัยสัจพงศ์ปลัดกระทรวงการคลังแล้วนะคะ
เนื่องจากไม่สามารถนำมาใช้ได้ทั้งหมด
เพราะการขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าต้องยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ขณะเดียวกันที่ใช้คำพูดว่าโมเดลนี้จะเป็นโมเดลที่เกาะเศรษฐกิจประเทศใหญ่
แล้วดูดเลือดจนอ้วนไม่เป็นศัตรูกับใคร
คำพูดเหล่านี้ถือว่าเป็นคำพูดที่เกินไปค่ะ
ขณะที่นายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
ก็บอกนะคะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีขนาดเล็ก

แต่ปัจจุบันนี้เขาไม่ได้วัดกันที่ขนาดประเทศค่ะ
และเพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์และพึ่งพาเศรษฐกิจโลกได้
โดยเฉพาะภูมิภาคอาเซียนจำเป็นต้องวางยุทธศาสตร์
เพื่อให้เศรษฐกิจไทยไม่เติบโตแบบเห็บสยามโมเดล
แต่เราจะโตแบบเสือซุ่มคือรอจังหวะทะยานออกไปค่ะ